เห็นอะอย่างผู้ชายถอดเสื้อเนี่ยเห็นถอดเสื้อได้แต่ห้ามเห็นหัวนม
เขาว่าอย่างนั้นคือให้เอาอะไรมาบังไว้
หรือโชว์ซิกแพคได้แต่ห้ามเห็นนู่นเห็นนี่
ห้ามเห็นแอลกอฮอล์ห้ามไปพูดชื่อกัน
กระเทยคิดกันเองไงเธอ กระเทยชอบคิดกันเอง อืม
เมย์ไม่ยอมเล่น มันไม่เกี่ยวกับคนตาม อยู่ที่ว่าถ้าสมมติคลิปเรา หนูไม่ได้เล่นหนูเลยไม่รู้ไง เข้าใจ
ถ้าคอนเทนต์ของเรามีคนดูเยอะขึ้นฟีดปุ๊บนะแป๊บเดียวเป็นล้าน
เอาฉันขึ้นฟรีอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้อย่างเขาบอกว่า
เธอบางที เออมันผิดกฎฉันก็โดนเธอ ก็ชอบลงอะไรที่ผิดกฎอะ อ๋อพี่ถึงรู้ว่าอ๋อถ้าเป็นหัวนมโดนบล็อก ปุ๊บฉันก็เอาแบบว่าไอ้พวกไอ้ฟิล์มมิสยุคนี้ทำไมเอ้แม่แม่คะแม่คะแม่หยุดค่ะแม่ทำ

ไม่แล้วพี่โดนบล็อกพี่โดนบล็อกนานไหมคะ ก็อาทิตย์หนึ่ง ไม่เขาก็ส่งต่อกันไปเป็นไวรัล